ยายดาวข่าวอีหยัง
ย่าดาวข้าวอินยัง
แม่ดาวเขาอีหยังเป็นป้ายแบบนี้เลยเพราะเฮียดาวมีแต่ข่าวอีหยังอีหยังมาบอกให้ฟังค่ะ
มาแล้วได้เวลาระดาวข่าวอีสาน
แต่อีหยังล่ะคะความอีหยังมันมีอยู่ทุกที่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องราวของสัตว์อีหยังอีหยังนะคะ
สัตว์ตัวแรกนี่เป็นน้องหมาค่ะคุณยายน่ะเคยได้ยิน
แมวติดใต้ท้องรถเคยได้ยินงูเข้าไปเลื้อยอยู่ในเครื่องยนต์
ยายเคยได้ยิน แต่หมาติดรถยนต์ไม่เคยได้ยินค่ะ
แต่มันเกิดขึ้นจริงๆนะไปดูค่ะ
รถคันนี้แหละค่ะ เห็นขาหรือเปล่าคะ ขานั่น นั่นแหละค่ะ กำลังช่วยเลยค่ะ ออก

คุณผู้ชมค่ะงงเหมือนยายไหมคะ
หมาตัวเบลอเบล่าเขาไปติดอยู่ใต้ท้องรถได้จังได

คุณผู้ชมงงเหมือนคุณยายไหมคะ
เข้าไปอยู่ข้างในนะคะคุณยายงงแต่ถือว่าเป็นโชคดีของน้องหมามากเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรถคันที่จอดอยู่ริมถนนนครราชศรีมา
เขาเขาจอดพักผ่อนของเขาอะนะพอเขาตื่นขึ้นมาเจ้าของรถสตาร์ทรถ

เจ้าเข้าไปได้จังได้ยายหลังเงืด

เอาออกไปได้แล้วเด้อบักลา
จากน้องหมาค่ะที่มีความอีหยัง
คิดอย่างนี้เข้าไปอยู่ในได้ได้ยังไง

ไปดูค่ะ อันนี้ก็อีหยังคือกัน
ติดหนึบเลยค่ะ

ก็เรียกว่ามันยากไอ้กรณีนี้มันก็ยากเหมือนกัน
เขาเรียกว่าอะไรนะวัยรุ่นเรียกอะไรว่าเห็น

ใส่ลงว่ายน้ำดำน้ำ
ขี่เจ็ตสกีขึ้นมาเล่นบานาน่าโบ๊ทอีกรอบ

แล้วภาษาอะไรกับขาน้อยๆของน้องจิ้งจก
เขาก็พยายามเอาแป้งไปโรยแล้วก็เอาตะเกียบ

อุ้ยยากค่ะ เอ๊ะหรือว่าน้องติดใจ
น้องติดใจอะไรบางอย่างหรือเปล่า

ไม่ใช่แล้วค่ะจิ้งจกอะไรจะอยากใส่เสื้อชั้นในไม่มีแล้วนะคะ

เอาเป็นว่าวันหลังอย่ามาติดอีกนะลูกเด้อ
มันลำบากเขาต้องมาช่วยนะคะ พูดจริงๆนะชีวิตคุณยายไม่เคยเจอเหตุการณ์ประหลาดอะไรที่มีสัตว์
มาติดรถมาติดอะไรไม่เคยเลยนะคะมีอยู่อย่างเดียวตอนสาวๆนะมีผู้ชายมาติด นี่ ติดเต็มเลย ติดตังค์นะ แล้วมาใช้คืนตอนปัจจุบันนี้ด้วย
เออผู้ชายผู้ใดยืมเงินยาย

คืนนะเด้อไปแล้วคุณยายไปแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
นี่ดอกเบี้ยอุตส่าห์ไม่คิดนะคะเนี่ย